มาดูความคืบหน้าในคดีสามีวัยหกสิบปีหึงโหด
คว้าท่อนเหล็กกระหน่ำตีเข้าไปที่กกหูของภรรยา

แต่ผู้ชายคนนี้ก็ยังกระหน่ำตี
ท้ายที่สุดผู้ชายคนนี้หลบหนีไป
หลบไปอยู่ที่ป่ามันสัมปะหลังใกล้กับวัด
แต่ตอนหลังนะครับผู้ชายคนนี้สำนึกผิดครับ
ขอให้ผู้ใหญ่บ้านพาตัวเองมามอบตัว
และเจ้าหน้าที่ก็ต้องพามาทำแผนประกอบคำรับสาภาพนะครับ
เขาสาภาพว่าใช้ท่อนเหล็กตีเมียจริง
แต่ไม่บอกถึงสาเหตุ แต่ทีนี้ญาติญาติบอกถึงสาเหตุนะ
บอกผู้ชายคนนี้ ขี้หึง หึงเมียไม่มีสาเหตุ คือ
เวลาเห็นเมียพูดคุยกับผู้ชายคนไหนก็ระแวงไปหมดเลยทะเลาะตบตีกับเมียเนี่ยบ่อยครั้งแล้วก็ขู่ฆ่าเมียต่อหน้าญาติต่อหน้าลูกเลยนะ นะครับ ค่ะ
ตำรวจสพประคำนำตัวผู้ชายคนนี้คือนายบัญญัติ
ปนัชยกุลอายุ หกสิบเอ็ด ปีไปทำแผนประกอบคำรับสาภาพ
แล้วคุณดูสิญาติของผู้ตาย
จะเข้ามารุมทำร้ายนายบัญญัติเนี่ยนะฮะ
คือเป็นคดีที่นายบัญญัติก่อเหตุใช้เหล็กแป๊บยาวประมาณหนึ่งเมตร
ทุบตีนางแตงกัวปณิชยกุลอายุ ห้าสิบสอง ปีภรรยาจนเสียชีวิต
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานในช่วงเย็นนะครับสิบสามพฤศจิกายน
ภายในห้องครัวที่บ้านของผู้ตายเอง
ท้องที่หมู่หกตำบลหนองบัวอำเภอปักคำจังหวัดบุรีรำนะครับ
การทำแผนจุดแรกจุดสำคัญนี้ก็คือบริเวณห้องครัวแล้วฮะ
ซึ่งเป็นจุดที่ตัวของผู้ตายกำลังนั่งกินข้าวนะครับ
น้องสาวของผู้ตายกำลังเตรียมกับข้าว
ส่วนตัวของผู้ก่อเหตุอยู่นะฮะ
ก็เอา ท่อเหล็ก มาฟาดที่กกหูของภรรยาตัวเอง
เข้าไปหลายต่อหลายครั้ง จนเสียชีวิตนะฮะ
ก็จุดนี้เองในการทำแผนประกอบคำรับสาภาพ
ญาติผู้เสียชีวิตเข้ามาดูเข้ามาทำร้าย
นายบัญญัตินะฮะพร้อมตะโกนสาบแช่งด้วยความโกรธแค้น

ตนตัดสินใจใช้เหล็กแป๊บตีครั้งแรก
แต่ไม่โดนเพราะเหล็กแป๊บมันยาว
แล้วมันก็พลาดไปโดนคานหลังคาห้องครัว

มันก็ไปฟาดเอาตรงคานหลังคา
เลยเอาฟาดผู้ตายไม่ได้
ทีนี้ผู้ตายวิ่งหลบหนีนะครับ
ผมก็เลยวิ่งไล่ตามไปล็อกตัวผู้ตายไว้
อย่างที่เห็นเมื่อสักครู่นี้เหมือนเอาเข่ากดไว้นะครับ

จากนั้นเขาเอาเข่ากดคอภรรยา
แล้วก็ลุกขึ้นใช้เหล็กแป๊บตีไปสองครั้ง

จากนั้นก็หนีไปท้ายหมู่บ้านนะครับ
หนีไปหลบที่ป่ามันสำปะหลัง
กระทั่งมีผู้ใหญ่บ้านตามมาจับตัวไว้ได้ดังกล่าวนะฮะ
ส่วนปมสาเหตุเกิดจากความหึงหวง
คือผู้ใหญ่บ้านตามไปจนเจอเขา

เขาก็เลยให้ผู้ใหญ่บ้านพามามอบตัวกับตำรวจ
ซึ่งเป็นญาติของฝ่ายนายบัญญัติฝ่ายผู้ต้องหาเนี่ย
ก็เปิดเผยบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
คือเขาเองก็แทบจะไม่เชื่อเลยนะครับ
เพราะว่านายบัญญัติเป็นคนถือศีลกินเจนะคุณนะ
ไม่กินเนื้อสัตว์จะกินแค่ผักกับผลไม้เท่านั้น
พอมารู้ว่านายบัญญัติญาติของตัวเขาเองฆ่าภรรยา
โอ้โหผมก็รู้สึกช็อกเหมือนกัน

แต่รู้ว่าทั้งสองคนมีปัญหากันมาตลอด
แต่ฝ่ายชายเป็นคนไม่พูดนะครับ
น่าจะเก็บกฎอะไรบางอย่างถึงกับฆ่าภรรยาตัวเอง
อันนี้คือทางญาติของนายบัญญัติก็เข้ามาปลอบประโลม
ส่วนทางญาติของผู้ตายคือนางแตงกัวก็แค้น
ซึ่งน้องสาวของผู้ตายนะคุณ
ก็คือนางสาวเข็มสายจรกิ่งอายุสี่สิบเจ็ดปีก็เล่าให้ฟัง
บอกว่าช่วงเกิดเหตุคือผู้ตายกลับมาจากส่งลูกชาย
อายุสิบสองปีที่โรงเรียนไปส่งลูกแล้ว
และทีนี้ก็กลับมาที่บ้าน
ที่บ้านกำลังเตรียมสำหรับข้าว
เพื่อจะเอามานั่งกินกันในครัวนี่แหละครับ
ทีนี้นายบัญญัติเข้ามาในครัว
ถือท่อนแป๊บขนาดใหญ่มาด้วยตรงมาที่ครัวเลยนะ
ขณะที่เมียของนายบัญญัติกำลังนั่งกินข้าวอยู่
ปรากฏว่านายบัญญัติก็อย่างที่เขาสารภาพเนี่ย
คว้าท่อนแป๊บมาแล้วก็จะเอามาฟาดใส่เมียในช็อตแรก
ในครั้งแรกแต่ปรากฏไอ้ท่อนแป๊บเนี่ย มันไปติด ตรงคานหลังคา นะครับ มันติดคานเหล็กค่ะ

จนกระทั่งฟาดกกหูเมียไป สองสาม ครั้ง
จนเมียแน่นิ่งแต่ขณะนั้นเองน้องสาวของผู้ตายนะคุณ
น้องสาวของ ผู้ตายเห็น ตะโกนนะพยายามห้าม
อย่าทำอย่าทำอย่าฆ่ากันอะไรอย่างนี้
แต่นายบัญญัติไม่ฟังนายบัญญัติฟาดจนฝ่ายหญิงสลบ
แล้วก็เสียชีวิตในที่สุดและตัวนายบัญญัติก็หลบหนีไปนะครับ
หลังจากทำแผนประกอบคำรับสาภาพ
ตำรวจก็นำตัวนายบัญญัติกลับสพประคำ
เพื่อให้พนักงานสอบสวนสอบปากคำเพิ่มเติม
เพราะในเบื้องต้นนายบัญญัติยอมเปิดปากว่าเขาใช้เหล็กแป๊บ
ฟาดภรรยาจนเสียชีวิตจริงแต่ไม่ได้บอกถึงสาเหตุ
หึงหวงหรือว่าทะเลาะอะไรกันยังไม่ได้บอกนะครับ
ก็เลยต้องมีการสอบปากคำเพิ่มเติม
เบื้องต้นถูกแจ้งข้อหาสองข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่น
เป็นเหตุให้ถึงแก่ความตายแล้วก็กระทำความรุนแรงในครอบครัวด้วยนะครับ